อืม

ครับ ไม้ละสิบบาท
ค่ะเลือกใส่แก้เผ็ดก็ได้ค่ะ
สวัสดีทุกคน

ครั้งแรกค่ะ
ลองเห็นคนเยอะก็เลยมาลองดูค่ะ ว่า มีทุกอย่าง

เอาเป็นคน

รถ

ล่าช่วย
น้ำหวานน้ำเผ็ดนิดหนึ่งก็มีสัตว์มะลาดด้วย